ส่วนความคืบหน้าคดีที่น้องชายแดนเป็นเด็กชายอายุ สิบห้า ปี
ที่เข้าไปร่วมกินนอนในสถาบันกวดวิชาเตรียมทหารแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดนครสวรรค์หลังจากนั้นถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
หนึ่งในนักเรียนที่ร่วมกินนอนด้วยกันเขาให้การกับตำรวจแบบนี้
เขาบอกว่าคนที่ทำร้ายร่างกายน้องชายแดนไม่ใช่ใครนะ
เป็นเจ้าของสถาบันกวดวิชาร่วมกับนักเรียนคนอื่นอีกสี่คน
ตำรวจได้ข้อมูลแบบนี้รวมทั้งหลักฐานอื่นไปเลยค่ะ
เช้ามืดที่ผ่านมาตำรวจชุดสืบสวนสพมนครสวรรค์
พร้อมด้วยตำรวจกองปราบรามร่วมกันนำกำลังพร้อมหมายจับ
ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย
ไปที่สถาบันกวดวิชาเตรียมทหารชื่อว่ากวดวิชาบ้านพี่นัท
อยู่ในหมู่บ้านไอซ์แลนด์หกตำบลวัดไซอำเภอเมืองนครสวรรค์
ตำรวจไปจับกลุ่มตัวนายนัทธพลถาวรพิบูลอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของสถาบันกวดวิชาคนนี้แหละ
นอกจากนี้ควบคุมตัวนางสาวเพียรยาพละแสนและนางสาวนงลักษณ์พละแสนด้วย
การออกหมายจับครั้งนี้นะคะสืบเนื่องมาจากมีเด็กที่เรียนอยู่ในสถาบันเดียวกัน
รวมถึงเด็กที่เคยมาเรียนหลายคนให้ปากคำกับพนักงานอายการ
ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนกับนักสังคมสงเคราะห์
ยืนยันตรงกันค่ะว่านายนัทพลมีส่วนร่วมกับสิทธิ์ที่เป็นนักเรียนอีกสี่คน
ทำร้ายร่างกายเด็กชายถปกรณ์ทรัพย์สินหรือน้องชายแดนที่เข้าไปเรียน
เข้าไปเก็บตัวอยู่ในสถาบันนี้ ถูกทำร้ายร่างกายจนสาหัสเลยนะ
แล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลแต่ขณะนั้นนายณัฐพล
คือหลังจากที่ตำรวจควบคุมตัวเขาให้การปฏิเสธ
ซึ่งเบื้องต้นเตรียมให้ทนายความยื่นหลักฐานขอประกันตัวด้วยนะคะ
สำหรับนายนัทพลนะคะนี่เป็นช่วงของการจับกลุ่มคือไปตั้งแต่เช้ามืดเลย
ภาพจะเห็นมืดนิดนึงเนี่ยนะคะนี่คือนายนัทพลนะคะ
เจ้าของสถาบันกวดวิชาแห่งนี้
จากนั้นนายอัธพรสิงหาวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์
พลตำรวจตรีดำรงเพชรพงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูทรนครสวรรค์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์และตำรวจชุดสืบสวน
ร่วมกันประชุมติดตามความคืบหน้าของคดีนี้
แล้วก็นำตัวนายนัทพลเจ้าของสถาบันมาสอบปากคำเพิ่มเติม
และไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้ารับฟังด้วยนะคะ
การสอบปากคำใช้เวลาไม่นานค่ะ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะ
พอประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วผู้บังคับการตำรวจภูทรนครสวรรค์
ระบุแบบนี้ค่ะบอกว่าเจ้าหน้าที่สรุปการสอบสวนอย่างละเอียดทราบ
คำให้การของผู้ต้องหาในชั้นแรกไม่สอดคล้องกันในหลายส่วน
กับสภาพบาดแผลของน้องชายแดน
และเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่มีการตรวจค้นบ้านของผู้ต้องหา
การตรวจค้นเมื่อวานนี้ก็ได้พยานหลักฐานที่ชัดเจนหลายอย่างอยู่เหมือนกัน
นำมาสู่การออกหมายจับผู้ต้องหานี่แหละ
ซึ่งทางตำรวจดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องต่าง
พร้อมทั้งนำตัวผู้ต้องหาเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
เพื่อสนับสนุนในการดำเนินคดีส่งฟ้องศาลต่อไปค่ะ

ตำรวจยืนยันว่าหลักฐานก็ค่อนข้างชัดเจนค่ะ